โอ้โหคราวนี้ คนร้ายไปชิงสร้อยคอทองคำได้ไปเยอะมากนะฮะ
ร้านทองนี้อยู่ในห้างเจ็ดถาดอะ เจ็ด เจ็ดถาด
ถาดเต็มคุณผู้ชมครับเขาบอกว่า
ถ้านับรวมน้ำหนักนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาท เมื่อกี้เราเอาคูณแค่ สามหมื่น พอนะ สามหมื่นเออ
ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท แล้วมาคนเดียว
โอ้โหมาคนเดียวแล้วใจเย็นคนอื่นไม่รู้เลยว่ามาชิงทองคุณผู้ชม
วันนี้พนักงานก็อยู่เยอะด้วยนะ เนี่ยฮะ
นี่ครับหยิบให้แบบว่าเออเอาไปเถอะ
เอาไปที่ไหนได้ล่ะมันขู่อยู่
กล้องวงจรปิดในห้างสรรพสินค้าชื่อดังนะครับที่จังหวัดตาก
บันทึกภาพคนร้ายสวมหมวกกันน็อกเดินเข้ามานะฮะ
เป็นหมวกกันน็อกเต็มใบนะครับสวมถุงมือถือถุงขยะสีดำ
เข้ามาในห้างทุ่มยี่สิบไปที่ห้างทองเยาวราชสินทวีครับ
เอาปืนพกสั้นออกมาแล้วขู่ขู่พนักงานบังคับ

เหลือฉันคนเดียวทำยังไงมันบอกให้หยิบ
เธอก็ต้องหยิบครับหยิบหยิบหยิบ
เจ็ดถาดไอ้คนร้ายก็เอาใส่ถุงดำอย่างใจเย็น

เหตุการณ์นี้มันดูปกติไม่มีเสียงโวยวาย
คนที่เดินผ่านไปผ่านมาไม่รู้เลย
นั่นเห็นไหมเดินไม่รู้
ไม่รู้ว่าเขาชิงทองกัน ไม่มีใครกระโตกกระตากเลยอะ
คือส่วนหนึ่งเพราะว่าโจรก็ไม่ได้ไปทุบกระจกอะไรด้วย

มันได้เงินสดไปอีกแสนนึงนี่นี่
นี่จังหวะที่เอาเงินสดอะนี่นี่นี่ฮะ
โอ้โห
ทนแล้วก็ใจเย็นจริงนะครับ
แต่ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยนะแค่สองนาทีเองนะ
มันทำสองนาทีเองไปแล้วหลังเกิดเหตุตำรวจนะครับ
ตั้งจุดตรวจจุดสกัดทั่วอำเภอเมืองตาก
แล้วก็ส่งชุดสืบสวนตามไล่ล่าคนร้ายนะครับ
คือเขามีเส้นทางที่คาดเดาว่าคนร้ายเนี่ย
น่าจะใช้หลบหนีแต่ยังไม่พบตัวนะสิ

เราหลายวันแล้วล่ะอาศัยวันหยุดด้วย
ห้างใกล้ปิดด้วยนะครับ
ก็เลยเข้ามาก่อเหตุคนมันเริ่มน้อยไง
แล้วเลยก่อเหตุแบบนี้โอ้โห

นี่ปกติแล้วคนจี้ชิงทองแบบนี้ไม่ได้ใช้หรอก